ของละครไทยพื้นบ้านคุณผู้ชมค่ะ
จะบอกว่าโดนใจจริงนะคะทั้งประเทศเลย

ตำนานยอพระกลิ่นค่ะที่ได้มาเป็นนางเอกดาวพระศุกร์นะคะ
โด่งดังเป็นดาวค้างฟ้าเลย
หรือจะเป็นมินพีชยาค่ะจากบทเอ้ยกับอ้ายในละครแม่ปลาบูทอง
โอ้โหเรื่องนี้คลาสสิกนะ ใคร คุณรู้ไหมพระเอกคือใคร พระเอกคือคุณริวจิตสัมผัส
นั่นไงก็ว่าแล้ว เหรอ สบายมาก
พี่พลอยเขาดูเซอร์ไพรส์จริงนะ ไม่เรื่องนี้ดูมาตลอดแต่ไม่รู้ว่าเป็นคุณริวจิตสัมภาษณ์
นี่แหละจากวงแจ้งเกิดมาหลายคนแล้วคุณผู้ชมล่าสุดวงการบันเทิงปรบมือรัวๆเลยจ้า
ต้อนรับน้องปูเป้เกษรินเจ้าแม่ละครพีเรียดคนใหม่นะคะสู่บัลลังก์นางเอก
ละครเรื่องล่าสุดก็คือบ่วงวิมาลาค่ะ เรื่อง นี้เล่นกับคุณมิกทองระยะนะ จ๊ะ เออเรื่องนี้ ดี ค่ะ
เออ ปูเป้ค่ะผ่านผลงานละครจากจากวงวงมาทั้งหมดนะคะสี่เรื่องสี่รสด้วยกัน คนเลยแหละ
ไล่มาตั้งแต่สี่ยอดกุมารสังทองนางสิบสองและล่าสุดค่ะพี่คุณทองที่กำลังโกยเรตติ้งอยู่ในขณะนี้
ดิฉันรู้นะแฟนๆอะรู้ดีเป็นแฟนละครกันอยู่นะคะซึ่งตัวจริงน้องปูเป้เนี่ยน่ารักโก๊ะนะคะ
จนเป็นที่มาของมีมเด็ดท่านั่งชันขาในละครที่คนเนี่ยแชร์เยอะมาก เออ เออนี่ไง ในโซเชียลเยอะมาก
น้องปูเป้ต้องชี้แจงกับเราด่วนเลยจ้า
คือเราใส่เป็นแบบว่าเหมือนกางเกงแบบสปอร์ตสปอร์ตเลย

แล้วเวลาเราเดินตรงป่าตรงย่าหรืออะไรอย่างนี้
แล้วก็ป้องกันแมลงสัตว์กัดต่อยด้วยอะไรอย่างนี้
ก็เลยนั่งท่านั้นคนก็เลยเห็นเป็นท่านั้น

แต่ว่าตัวจริงหนูไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นเนาะ

นะคะส่วนเรื่องความเชื่อมูเตลูน้องปูเป้ค่ะก็มีกับเขาเหมือนกัน
โดยเฉพาะตอนที่ติดขัดเวลาถ่ายทำเนี่ย
ปูเป้ก็จะนึกถึงพ่อปู่อือลือค่ะ

ซึ่งเมื่อเร็วนี้เนี่ยปูเป้ก็เพิ่งไปไหว้ทาเวสุวรรณ
แล้วก็ไปขอให้ละครปังค่ะที่ถ้ำนาคามาด้วย
แม้สายมูตัวจริงเหมือนกันนะคะเนี่ย
ก็จะมีมีทาเวสุวรรณค่ะ
มี พ่อปู่อือลือที่ถ้ำนาคา
ใช่ท่านอยู่ในใจเราอย่างนี้ค่ะมันก็เลยรู้สึกว่า
เราแบบว่านับถือมีไหว้เป็นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พึ่งทางใจ
เวลาแบบว่าวันไหนต้องเข้าฉากที่สำคัญ
หรือว่าฉากไหนที่มันติดขัดไม่ผ่านสักทีอะไรอย่างนี้
เราก็จะมีการแบบว่าไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ
ให้ช่วยเหลือลูกหน่อยนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
อก็นิดนึงอันนี้มันเป็นที่พึ่งทางใจ